คุณผู้ชมช่วงนี้อยากจะให้มาดูปัญหาเรื่องของภัยแล้งกันหน่อย
เพราะว่าไม่ได้ส่งผลกระทบแค่เกษตรกรหรือว่าผู้ผลิตเท่านั้นนะคะ
ส่งผลกระทบมาถึงผู้บริโภคด้วยเขาบอกว่าเมษาปีนี้มะนาวอาจจะพุ่งไปถึงลูกละสิบบาทเลยก็ได้ค่ะ
แพงขึ้นอีกนะ เราจะกินน้ำมะนาวหรือว่าไปกินยำอย่างเงี้ย ก็นี่แหละค่ะก็เลยจะต้องมีทางเลือกนะคะด้วยการรับน้ำมะนาวผสมมา
เป็นน้ำมะนาวผสมบรรจุขวดในตลาดสดร่วมใจเขตเทศบาลนครพิษณุโลกนะคะ
ร้านค้าส่งผลไม้นี้เนี่ยเขาขายอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาท
เจ้าของร้านนางกาหลงทองน้อยบอกว่าก็รับมาแหละจำหน่ายเพื่อให้เป็นทางเลือกกับลูกค้า
ซื้อไปประกอบอาหารไปทำยำทำอะไรที่คุณว่าเนี่ยทดแทนมะนาวลูก
เพราะราคามะนาวช่วงนี้มันแพงจริงค่ะ
ราคาเดิมเนี่ยนะลูกละหนึ่งถึงสองบาทเอง
ตอนนี้เป็นลูกละสี่ถึงหกบาทแล้ว
เพราะอากาศมันร้อนแล้วก็แรงด้วยผลผลิตจากสวนมันเลยน้อยลงค่ะ
และยิ่งถ้าเข้าเดือนเมษายนเดือนหน้าไม่อีกไม่กี่สิบวันแล้วนะคะ
เข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกราน
เชื่อว่ามะนาวเนี่ยราคาน่าจะพุ่งขึ้นถึงลูกละเจ็ดถึงสิบบาทตามขนาดเลยก็เป็นได้
ส่วนเจ้าของร้านจิ้มจุ่มแสนแซ่บย่านถนนประชาอุทิศ
ที่จะเข้ามาซื้อมะนาวในร้านค้าส่งมะนาวแห่งนี้บอกว่า
ช่วงนี้ต้องซื้อน้ำมะนาวผสมแทนเหมือนกัน
เพราะมะนาวลูกแพงมาก

งั้นมันก็จะไปกระทบกับการประกอบอาหารต่างนานาไปเพิ่มต้นทุนให้กับตัวเองอีก
ส่วนแม่ค้าขายน้ำผลไม้ปั่นที่อยู่ในวัดราชบุรณะตำบลในเมือง
พิศนุโลกนะคะก็บอกว่าจะไม่ปรับราคานะ
แต่จะแก้ปัญหาด้วยการซื้อมะนาวชนิดที่ไม่ค่อยได้รับความนิยม
ทดแทนมะนาวผลสดที่มีราคาแพง
ก็จะเลือกใช้มะนาวผลใหญ่ที่เขาไม่ฮิตกินกัน

แล้วก็อย่างมะนาวที่ว่าผิวมันใช้ไม่ได้แล้วอย่างนี้
เขาก็จะโละอย่างนี้ก็จะขายถูกหน่อย
อย่างสี่สิบก็จะเหลือสักยี่สิบบาทอย่างนี้
หนูก็จะเอาไปเหมามาแล้วหนูก็จะมาคั้น
คันเอาน้ำเก็บใส่ตู้แช่ไว้เอาไว้ใช้

เพราะว่าถ้าจะไปซื้อผล สดมันแพงมันไม่ไหว

แม้กระทั่งจังหวัดที่ปลูกมะนาวมากที่สุดในประเทศไทยอย่างเพชรชบุรี
ก็ประสบปัญหาเหมือนกันเลยค่ะ
นางพิมวลันเสมเถื่อนแม่ค้าขายส่งมะนาว
ตลาดกลางสหกรการเกษตรอำเภอบ้านลาดก็บอกเลยนะคะว่า
แม้ผลผลิตจากสวนในช่วงนี้มันจะลดลง

เพราะลูกค้าหันไปซื้อผลไม้อื่นทดแทนเพราะมะนาวมันแพงจริง
ส่วนแม่ค้าน้ำปั่นในตลาดสหกรการเกษตรบ้านลาดอีกคนนึงบอกว่า
ได้รับผลกระทบจากต้นทุนมะนาวที่สูงขึ้นค่ะ
ลดปริมาณน้ำก็ไม่ได้เพราะว่ารสชาติมันจะเปลี่ยนนะคะ
ช่วงนี้ก็เลยต้องแบกรับต้นทุนไว้ก่อนยังพอรับไหวค่ะ
เพราะยอดขายก็ดีหน้าร้อนเนี่ยคนนิยมซื้อน้ำปั่นไปดื่มคลายร้อนกัน
แต่ถ้าราคามะนาวมันสูงขึ้นไปมากกว่านี้
เขาบอกว่าคนซื้อก็ต้องทำใจนะเขาก็ต้องปรับราคาเหมือนกัน
มันขึ้นมาแต่มันก็มีช่วงขึ้นช่วงลงแบบนี้
ถ้าเกิดอะไรแพงก็ไปกินอันที่มันไม่แพงแทนแล้วกัน